รายได้จากการท่องเที่ยวยังถือเป็นรายได้หลักของประเทศไทยนะคะ
ตอนนี้มีการพัฒนาการท่องเที่ยวของท้องถิ่น
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความสนใจให้มากยิ่งขึ้น
คณะกรรมการทททได้ลงพื้นที่จังหวัดพยาวจังหวัดเชียงรายค่ะ
เพื่อดูความพร้อมรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
เป็นการยกระดับเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ

พระพุทธรูปหินทรายแกะสลักปางมารวิชัย
รูปร่างสง่างามใบหน้าและปากมีลักษณะยิ้มอย่างสงบ
และดวงตาที่ดูเหมือนกำลังมองผู้คนที่ไปสักการะบูชา
จนชาวบ้านเรียกกันว่าพระยิ้ม
พระพุทธรูปสีชมพูและเครื่องถ้วยเวียงบัวอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของดินแดนอาณาจักรสุโขทัย
เป็นของล้ำค่าเพียงบางส่วนในพิพิธภัณฑ์เวียงพยาว

ที่ส่งเข้าประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
และคณะกรรมการของททท.ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อใช้พิจารณา
เช่นเดียวกับน้ำตกภูซางภายในอุทยานแห่งชาติภูซาง
ที่เกิดจากบ่อซับน้ำร้อนอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
มีน้ำตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับการลงแช่น้ำให้อุ่นสบายตัว
บริเวณเหนือน้ำตกยังมีเส้นทางชมป่าต้นน้ำและเป็นป่าดงดิบ
มีสภาพเป็นพลุน้ำจืดที่เต็มไปด้วยพันไม้แปลกตาหาชมได้ยาก
อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น
ชุมชนนางแลจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นแหล่งปลูกสับปะรดนางแลและภูแลอันเลื่องชื่อ
รสชาติหวานฉ่ำกรอบอร่อย ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปชิมแบบสดๆถึงไร่
นวดแบบย่ำค้างเป็นภูมิปัญญาการนวดแบบโบราณของชาวล้านนา
โดยใช้เท้าจุ่มน้ำมันเหยียบบนค้างหรือผานไถนาที่เผาบนเตาไฟจนร้อน เหยียบตรงจุดที่มีอาการ
ชาวบ้านเชื่อว่าค้างมีแร่ธาตุที่เป็นตัวยาสามารถรักษาโรคได้
ประธานคณะกรรมการพิจารณาและตัดสินรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยประเภทแหล่งท่องเที่ยวกล่าวว่า
นอกจากลงพื้นที่ดูความพร้อมของแหล่งท่องเที่ยวที่เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลแล้ว
ยังใช้โอกาสนี้เสนอแนะกับผู้ประกอบการให้เห็นจุดเด่นจุดด้อย เพื่อนำไปพิจารณาต่อยอดให้มีคุณภาพและความปลอดภัย
พร้อมยกระดับมาตรฐานในอนาคต โดยแบ่งประเภทรางวัลออกเป็น ห้า ประเภท
เกณฑ์มาตรฐานในการตัดสินนะครับ ก็เข้าไปว่าดูเราดูครั้งแรกเลยอันหนึ่งกรรมการ
ถึงเรื่องของสภาวะแวดล้อมไหม
การกำจัดของเสียเราทำลึกไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
แล้วก็เรื่องของว่าเศรษฐกิจเพียงพอ
ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวว่าเขาคำนึงด้วยไหม

แล้วเขามีการประหยัดเรื่องพลังงานไหม

มีสัญลักษณ์เป็นรูปกินนารีซึ่งเป็นสัตว์หิมพานต์
ที่รู้จักกันดีในวรรณคดีไทย
เป็นตัวแทนความสวยงามและบริสุทธิ์
ส่วนมือที่ถือดอกบัวเป็นการมอบความสะอาดสูงค่า

ซึ่งเป็นรางวัลที่ไม่ใช่ว่าผ่านมาตรฐานแล้วได้นะ
เป็นรางวัลว่าผ่านมาตรฐานแล้ว
มีคุณภาพถึงขั้นดีเด่นและยอดเยี่ยมด้วย
ถ้าสมมติมาเห็น รางวัลกินรีนะครับ
ก็เขาต้องวางใจได้เลยว่าแหล่งท่องเที่ยวอันนี้เนี่ย
ได้รับ การันตีมาตรฐานจากการท่องเที่ยวประเทศไทยแล้ว
ทททจัดการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย

และจัดพิธีมอบรางวัลขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
ถือเป็นกิจกรรมสำคัญหนึ่งในวันท่องเที่ยวโลก